เอามาดูความรุนแรงกับผู้หญิงกันหน่อยนะคะเกิดขึ้นที่ชนบุรีค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งนะคะขับรถกระบะไปเลยค่ะไปจอดที่หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
จะเข้าไปตามแฟนสาวเพราะว่าทะเลาะกันและแฟนสาวเนี่ยก็หนีออกมาดื่มกินกับเพื่อน
แต่เข้าไปตามดีไปสะกิดเธอเธอกลับบ้านเถอะเท่านี้ก็ได้
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่เลือกใช้วิธีแบบนั้นใช้วิธีรุนแรงเข้าไปตะโกนด่า
กลับกับพี่สิแล้วก็แจกขนมตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ มีพลเมืองดีเห็นเขาบอกว่า โอ้โห
ขนาดคนอยู่เยอะขนาดนี้ยังตีขนาดนี้ปล่อยให้กลับบ้าน
อยู่ลำพังสองคนไม่ได้แน่นอนนะคะแล้วมีคนถ่ายคลิปเหตุการณ์ไว้ได้ไปดูกันค่ะ
กลับไปกลับไปกลับเปไม่อยากให้เรื่องใหญ่เลยกลับไปกลับกลับกับพี่ กลับกลับ พี่ตีผมทำไมไม่ผมจะเอาแฟนผมกลับไม่ไม่ไม่ไม่ผมเอาเอาแฟนผมกลับ ไป ไม่ อย่าปล่อยเขากลับอย่าปล่อย ไปกลับไปกลับพอแล้วแฟนผมมาพี่ผมขอผมขอ

ไม่ไม่
ผมสัญญาผมไม่ทำอะไร ไม่เกี่ยว

อตำรวจมาแล้วค่อยเจรจา คุยตรงนี้เพราะอะไรมึงก็ทำร้ายร่างกายผู้หญิงอย่างเดียว พี่ พี่คุย
พี่ก่อน เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละมันไม่คุยไง ไม่ว่าเขาจะผิดหรือเขาจะอะไรคุณไม่มีสิทธิ์มาทำ
เออจริงไม่ว่าเขาผิดหรืออะไรคุณไม่มีสิทธิ์ทำร้ายร่างกายเขาแบบนี้นะ

เมย์ไม่คุยแล้วจังหวะนั้นไม่ว่าจะฉุดกระชากลากถูเมย์ยังไง
เมย์ก็ไม่คุยแล้วร้องโวยวายอย่างเดียวไม่กลับไม่กลับนี่นะคะ
คือเหตุการณ์เนี่ยมีทั้งฝ่ายเมย์ซึ่งเป็นคนที่ถูกตามกลับบ้าน
แฟนของเมย์และบรรดาคนที่อยู่ในร้านที่เห็นเหตุการณ์
แล้วมันดูไม่ชอบมาพากลไม่อยากให้เมย์กลับไปกับผู้ชายคนนี้
เหตุการณ์มันก็เลยชุนละมุนแบบนี้
และในช่วงเกิดเหตุพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยผู้หญิงที่ชื่อเมย์
เขาก็พยายามแยกฝ่ายชายไว้ด้านนอกร้าน
ตัวเมย์เอาไว้ในร้านเพื่อรอให้ตำรวจเข้ามาดูเหตุการณ์
แล้วก็มาเจรจาจะได้ข้อยุติเป็นอย่างไรจะได้ว่ากันต่อไป
เขาก็เอามาโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
บ่นสั้นค่ะคลิปนี้เขาบอกว่า
ขนาดอยู่ต่อหน้าคนอื่นยังขนาดนี้
และถ้าไปอยู่กันสองคนล่ะเมย์จะโดนขนาดไหน

แล้วก็ถ้ามีฟงมีแฟนคือถ้าเคยโดนแฟนทำร้าย
แม้แต่ครั้งเดียว มันจะมีครั้งต่อไป ค่ะ
ใช่มีหนึ่งก็ต้องมีสองนะคะ